วันนี้กลับมาแล้วนะครับน้องน้ำตาลชลิตานะครับ
บรรยากาศที่สนามบินก็อุ่นหนาฝาคั่งทีมงานของไทยรัฐเองนะครับ
ไทยรัฐทีวีก็ไปร่วมถ่ายทอดสดด้วยผ่านไลฟ์ เฟซบุ๊ก นะครับ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันครับว่าแฟนๆนางงามที่ไปรอต้อนรับบุคคลในดวงใจที่สร้างปรากฏการณ์น้ำตาลแพงมาก
กว่าล้านที่ทำให้เธอผ่านเข้ารอบช่วงแรกๆในเวทีระดับโลกนี้เป็นยังไงไปดูกันครับ
ที่เห็นอยู่นี้นะครับเนี่ยครับขวัญใจคนไทยในยุคนี้พศนี้นะครับก็สร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับคนทั้งประเทศไปแล้ว

เดินทางมาถึงประเทศไทยท่ามกลาง
การต้อนรับอย่างอบอุ่นบรรดาแฟนนางงาม
ไปรอให้กำลังใจนะครับคนในครอบครัว
หลายคนก็นำดอกไม้ไปมอบให้กับเธอ
ร่วมแสดงความยินดีหลังจากที่เดินทางกลับมาจากเวที
โดยน้องน้ำตาลผ่านเข้าถึงรอบหกคนสุดท้าย
หลังจากที่ตัวแทนสาวไทยนั้นห่างหายไปจากการเข้าสู่
รอบลึกๆแบบนี้นานเกือบเกือบสามสิบปีด้วยกัน
น้ำตาลบอกว่าดีใจมากเห็นทุกคนมารอต้อนรับ
รวมทั้งช่วยกันโหวตผ่านโซเชียลมีเดีย
ให้ผ่านเข้าสู่รอบ สิบสาม คนสุดท้าย
รวมทั้งตอนตอบคำถามในรอบที่
เธอจะต้องแสดงถึงความสามารถนอกจากความสวยแล้วนะครับ
เธอก็ได้พูดถึงคำตอบที่กล่าวถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า
ยังเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยคนหนึ่ง
ที่มีพระมหากษัตริย์ที่พระองค์ทรงงานอย่างหนักเพื่อประชาชน

เพื่อเป็นหนึ่งในกำลังใจตลอดเวลาครับ
ดีใจมากค่ะที่ ครั้งหนึ่งได้สวมสะพายสายสะพายไทยแลนด์ ช่วงที่ตื่นเต้นที่สุดก็คือเข้ารอบ สิบสาม คนค่ะ ตัวเต็งก็ยังไม่เข้าเยอะอยู่เหมือน
กัน ก็เลยแบบ ชื่อสุดท้ายนั้นจะ
เป็นเราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากที่ได้ฟัง

ฟังคำถาม ก็ในใจก็คือ

เพียงแค่คนเดียวเลยที่เราแบบว่า
นึกได้นะตอนนั้นแล้วก็อยู่กับเราตลอด
ไม่ว่าตานจะทำกิจกรรมอะไรหรือว่าตานจะไปไหน
ก่อนที่ตันจะขึ้นเวทีก่อนที่ตันจะเข้าสัมภาษณ์
หรืออะไรแล้วแต่ตันจะไหว้ท่านก่อนเป็นคนแรกค่ะ
แรงบันดาลใจเป็นกำลังใจให้กับเรา

ครั้งหนึ่งในชีวิตตาลที่ ได้ทำหน้าที่ ตรงนี้

ก็อยากจะบอกแม่นะคะว่า
ถ้าไม่มีแม่ก็ไม่มีตานในวันนี้
เราได้ ชื่อประเทศไทยของเรา ไปประกาศบนโลกค่ะ